คุณผู้ชมคะวันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพสามฮีโร่นะคะ
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการไปช่วยเหลือ
เหตุการณ์ไฟไหม้นะคะที่บ้านในหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ด
แล้วก็บ้านหลังนั้นได้ถล่มลงมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดสาราแดง

นี่นะคะคุณผู้ชม คือบรรยากาศที่วัดสารแดงเขตบางแคเมื่อช่วงเย็น
ในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ วีรบุรุษนักผจญเพลิงสามคนค่ะ
ก็คือนายสมัญญานินทงอายุ สี่สิบแปด ปี นายอัธพลท้วมทองอายุ ยี่สิบหก ปี
และนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ทันทีที่จุดไฟพระราชทานเพื่อนกู้ภัยก็ได้ร่วมกันยิงปืนน้ำเอฟเฟค
พร้อมเปิดไฟไซเรนเสียงสัญญาณเตือนภัยไป
เพื่อสะดุดีและแสดงความอาลัยนะคะ
อาสาสมัครบางส่วนก็แต่งตัวด้วยชุดผจญเพลิง
แล้วก็สะดุดีทั้งสามชีวิตที่เสียสละจากการปฏิบัติหน้าที่นี่ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่กันในเหตุการณ์ไฟไหม้
แล้วบ้านซุดพังลงมาถล่มทับนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกหนึ่งคนก็คือนายธนภพประภัย
อาสาสมัครกู้ภัยหน่วยราชวารีอายุ สี่สิบสี่ และอีกคนที่อยู่ในบ้านนะคะ
ร่างของทั้งสามถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศล
จนมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้
เพื่อนร่วมอาชีพทั้งอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
กู้ภัยป่อเต็กตึงร่วมกระตันยูทุกหน่วยทั่วกรุงเทพ
มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการร้องเพลง
เพื่อส่งเพื่อนไปสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายกันด้วยนะคะ
ติดใจ มามา โปรยทานเราโปรยทานให้
ไม่มีใครคาดคิดครับเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงวินาทีแป๊บเดียว
ทุกคนที่เปิดวิทยุฟังกัน สื่อสารทุกอย่าง
ตะลึงกันทั้งนั้น มันแค่ช่วงแป๊บเดียว
คนที่ไปแล้วคือให้เขาพักผ่อนดีกว่า

ให้พวกผมคอยสานกันต่ออย่างนี้จะดีกว่า
เราคิดว่าเขาออกไปวันเขาจะได้อะไรขึ้นมา
แต่เขากลับกลายเป็นว่าเขาไปทำคุณงามความดีที่ดีที่สุด
และวันนี้งานก็ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตสม

ปราบปลื้มใจ ที่ว่า
เขาที่เขาทำมาเขาเหน็ดเหนื่อยมา
เขาก็ได้คุ้ม ที่เขาเสียสละช่วยคนอื่น

มาหาหลานหาลูกเขา มาเล่นกับลูก
เหมือนอาการปกติอะ
เขากินน้ำกินอะไรทำให้ได้ยินปิดประตู

ว่าที่เขาทำประกันแม่ก็ได้หมดแน่
แล้วเดี๋ยวเขาจะหาเงินให้แม่
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะหามาทางนี้
คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้จะมีการรวบรวม
อัฐิของทั้งสามฮีโร่

แล้วย่าจะตัดสินใจว่าจะนำไปลอยอังคารหรืออย่างไร
ส่วนอีกหนึ่งฮีโร่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสยามนนทบุรี
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพรุ่งนี้
ที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีค่ะ